คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
แก๊งทรชนแก๊งยาเสพติดในพื้นที่
สพบังกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ
ไปจับคุณป้ามาลัยคุณป้าอายุห้าสิบปี
มาซ้อมซ้อมไม่พอเสร็จเผาทั้งเป็นเลย

มันก็มีสาเหตุแหละค่ะว่าแก๊งเหล่านี้ไปทำคุณป้าทำไม
เพราะโกรธค่ะโกรธที่คุณป้ามาลัยเนี่ย
แอบเก็บยาไอซ์ที่ซุกซ่อนไว้เนี่ย
ละลายน้ำทิ้งมันก็เลยทำเรื่องราวแบบนี้ขึ้นค่ะ
ก่อนหน้านี้ศาลมีการอนุมัติออกหมายจับไปแล้วนะคะ
จับกลุ่มเยาวชนชายมาได้หนึ่งคน
อายุสิบเจ็ดปีหลังจากนั้นก็ขยายผลต่อ
ไปตามจับกลุ่มคนที่สองเป็นผู้ต้องหาก็คือ
นางสาวพัทรพรเพชรรัฐหรือแก้วค่ะ
คุณผู้ชมแก้วเนี่ยอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
ถูกตำรวจสพบางกล่ำจับกลุ่มตัวได้มาเที่ยวโรงพักนั่นน่ะ

ตำรวจก็นำตัวมาสอบปากคำนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็สอบถามแก้ว
แก้วให้การยอมรับสารภาพบอกว่า
คนที่ลงมือราดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผาป้ามาลัยคือ
ยงยุทธ์ชุมประมาณอายุยี่สิบหกปี ยี่สิบหกปีเพียงคนเดียวเท่านั้น
ส่วนตนเป็นคนไปซื้อน้ำมันเบนซินใส่ขวดมาให้
เนื่องจากว่าถูกบังคับไม่ได้เต็มใจนะ
เพราะยังคงเป็นหนี้ค่ายาเสพติด
สองผัวเมียก็คือนายสอนและจิสวัสดิ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
กับนางจันทิราบินเสหะอายุ สามสิบหก ปีค่ะ
คืนวันเกิดเหตุตนเองกับนายแบงค์เนี่ย
ก็คือเยาวชนชายที่ถูกจับกลุ่มได้ก่อนหน้านี้
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับป้ามาลัยจากบ้านลูกสาวของป้า
พามาที่สะพานบ้านหนองจูด
หลังจากนั้นพอพามาที่นี้เสร็จปุ๊บ
มีนางจันจิรา นางจันทิรากับนายยงยุทธ์รออยู่แล้ว
ทีนี้นายยงยุทธ์ก็พยายามสอบถามเรื่องยาไอที่ป้ามาลัยเอาไป

พอไม่ตอบเท่านั้นแหละค่ะนายยงยุทธ์เริ่มลงมือตบตีเลยนะคะ
แก้วเนี่ยพัทรพรเล่าต่อบอกว่าจากนั้น
ก็พาป้ามาลัยไปที่กระท่อมไปที่ขนำนะ
ซึ่งมีนายสอนและมาร่วมด้วยอีกคน
ขณะอยู่ในกระท่อมตอนนั้นเขาบอกว่า
มีเพียงแค่ตบตีแล้วก็ข่มขู่เท่านั้น
แต่ป้ามาลัยก็ไม่ยอมตอบ
พูดจายียวนกวนประสาทก็เลยทำให้นายยงยุทธ์
โกรธโกรธเสร็จปุ๊บ
โมโหรัดน้ำมันจุดไฟเผาป้ามาลัย

ตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ข้อหานักเลยทีเดียวข้อหานักที่สุดคือ
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ตรองไว้ก่อนเนี่ยโทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะคะ
ข้อหาที่สองคือกระทำการหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่น
กระทำการประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพ
ตอนนี้ผู้ต้องหาทั้งหมดห้าคนที่สารอนุมัติออกไม้จับ
จับได้แล้วเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีหนึ่งคน
แล้วก็นางสาวพัทรพรหรือว่าแก้วสองคน

ตำรวจบอกว่าคาดว่าเร็วนี้น่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

ไปนอนร้องเจ็บปวดอยู่